สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสายแบบนี้นะคะ
ทำให้หลายพื้นที่ต้องประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
ซึ่งประเทศไทยของเรายังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านนะคะ
วกกับยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูค่ะ
หอบนำฝนเข้ามาตกในประเทศอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้ทำให้ฝนตกในหลายพื้นที่
อาจเกิดความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้ยังคงมีฝนตกชุกค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นต้องระวังในหลายเรื่องนะคะ
เกษตรกรระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ดินโครนถล่มเข้าท่วมสวนและไร่นาค่ะ
นอกจากนี้อย่าลืมระวังโรคพืชจากเชื้อราในพืชตระกูลกะหล่ำและผักกาด
รวมถึงซ่อมแซมหลังคาโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนเยอะ
อากาศปิดแดดค่อนข้างน้อยค่ะช่วงนี้
ระวังน้ำท่วมฉับพลันเร่งทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
เกษตรกรระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในองุ่น
ไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ
คลื่นสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ค่ะมีฝนตกตลอดช่วงเช่นเดียวกัน
ระวังอันตรายจากน้ำล้นตลิ่งค่ะและโรคพืชจากเชื้อราในผลไม้

ในระยะนี้นะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ

ซึ่งนอกจากจะไปดูแสงเหนือที่คั่วโลกเหนือแล้ว
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ